ต่อเนื่องเลยนะคะผลงานของปคมอีกเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับกรณีอุ้มบุญมันกลับมาอีกแล้ว
แต่ว่าครั้งนี้เขาบอกว่าจุดประสงค์มันน่าจะต่างออกไป

เพื่อให้คนที่เขาท้องไม่ได้มีลูกใช่มันอาจจะมีการเรื่องของการค้าอวัยวะ

ซึ่งมีการขยายผลจับกลุ่มในหน้าจัดหาแม่อุ้มบุญได้เพิ่มเติมสองคนค่ะ
พลตำรวจตรีวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคมนะคะ
ออกมาพูดถึงเรื่องของการปราบรามเครือข่ายอุ้มบุญบอกว่า
เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจจับผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาได้สองคน
เขาเป็นในหน้ารับจัดหาแม่อุ้มบุญอีกเครือข่ายหนึ่ง
ลักษณะเดียวกันกับเครือข่ายที่จับไปเมื่อสิบสามกุมภาพันธ์เลยค่ะ
และหนึ่งในแม่อุ้มบุญที่ถูกจับเนี่ย
ให้การเชื่อมโยงไปถึงเครือข่ายนี้
ว่าเคยรับงานอุ้มบุญให้ลูกค้าซึ่งเป็นพ่อแม่ชาวจีน
ซึ่งการอุ้มบุญเนี่ยจะนำแม่อุ้มบุญไปตรวจมดลูกที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร
ก่อนจะพาไปฝังตัวอ่อนที่มาเลเซีย
คือภาพนี้เป็นเรื่องของการจับกลุ่มที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมา
เนี่ยค่ะพอไปฝังตัวอ่อนไปเหมือนกับว่าไปพักตัวจนรอให้ตัวอ่อนฝังที่มาเลเซียแล้วเนี่ย
พออายุคันได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน ก็จะพาเดินทางไปทำคลอดที่ประเทศจีนนะคะ
ซึ่งผู้บังคับการปคมบอกว่าจากการตรวจสอบประวัติในหน้าทั้งคู่เนี่ย
โอ้โหการเดินทางเข้าออกไทยกัมพูชามากกว่าร้อยครั้ง
เส้นทางก็คือสามประเทศที่เราบอกไปเลยค่ะ
จีนมาเลเซียแล้วก็กัมพูชา

น่าจะมีมาไม่น้อยกว่าสองปีแล้ว
แล้วก็น่าจะมีผู้รับจ้างอุ้มบุญมากกว่าสิบคนด้วย
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะ
ก็เป็นความผิดเกี่ยวกันกับสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำผิดร้ายแรงอันเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมข้ามชาติ
ร่วมกันดำเนินการให้มีการตั้งคันแทนเพื่อผลประโยชน์ทางการค้า
และความผิดเกี่ยวกับการโฆษณาชักชวนรับจ้างเป็นแม่อุ้มบุญ
สำหรับข้อหาที่เกี่ยวข้องกับยาและเวชภัณฑ์ค่ะ
ฝ่ายสอบสวนมีการประสานนำของกลางที่ตรวจพบในบ้านของผู้ต้องหา
เอาไปให้เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขพิจารณาว่าจะเข้าข่ายความผิดตามพรบยาหรือเปล่า
คาดว่าน่าจะรู้ผลการหารือกับตัวแทนของสธวันจันทร์นี้นะคะ
ตำรวจคาดการณ์ว่ากลุ่มในหน้าพวกนี้จะจัดหาแม่อุ้มบุญในไทยน่าจะมีอย่างน้อยเนี่ย หกถึงเจ็ด กลุ่ม
แต่พบความเชื่อมโยงเป็นไปได้ว่าในทุนใหญ่ที่เป็นตัวกลางประสานงานว่าจ้างให้กลุ่มในหน้ากลุ่มต่างๆ
จัดหาแม่อุ้มบุญน่าจะเป็นคนคนเดียวกันคือมีหนึ่งคนแต่ว่าแยกในหน้าออกเป็นหลายขาหลายกลุ่ม ค่ะ
ที่พูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าการทำคลอดในโรงพยาบาลที่จีนเนี่ยโรงพยาบาลเดียวกันหมดเลย
มันเป็นจุดหมายปลายทางเดียวกันหมดเลยก็เลยเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันนี่แหละ
ซึ่งเครือข่ายที่ถูกจับเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาหญิงรับจ้างอุ้มบุญ สิบห้า คนที่โดนจับนะคะ ค่ะ
ส่วนการตรวจหลักฐานอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่พบในบ้านพักก็จะต้องส่งให้กระทรวงสาธารณสุขช่วยตรวจสอบมาตรฐานแล้วก็ที่มา
รวมถึงการครอบครองถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าถึงจะสามารถพิจารณาแจ้งความผิดในหน้าเพิ่มเติมได้ค่ะ
ประเด็นเรื่องอุ้มบุญเถื่อนนี่คือเงียบไปพักใหญ่เราก็นึกว่าหมดไปแล้ว จริงๆแล้วยังคงมีลักลอบทำกันอยู่นะคะ